มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของเจ้าแม่เฮลตี้อีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับพิธีกรคนเก่งกาลแมพัชรศรีค่ะ
ที่ได้เลิกดีเปิดตัวในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
โดยนอกจากเจ้าตัวจะมาร่วมพูดคุยเล่าถึงความน่าสนใจของผลงานเขียนเล่มใหม่เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ
ยังมีเพื่อนๆในวงการมาร่วมแสดงความยินดีอีกเป็นจำนวนมากรวมถึงน้องสาวสุดเลิฟอย่างชมพู่อารยาซุปตาคนสวยที่มาร่วมพูดคุยพร้อมนำดอกไม้มามอบให้ด้วย
โดยพิธีกรสาวคนเก่งเผยว่าได้แรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือเล่มนี้จากการเริ่มหันมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจัง
ทั้งการออกกำลังกายและการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าไม่ยากเกินความพยายามของทุกคนแน่นอน
ก็ถือว่าเราก็ไม่เคยเขียนนะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ

เมื่อก่อนก็สนใจเรื่องผู้ชายเนอะสนใจเรื่องความรักเนอะ

ชีวิตคนเราเนอะรักคนอื่นมามากแล้ว

การรักตัวเองก็คือการดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ดูแลยังไงบ้างในเรื่องของสุขภาพ
ก็คือเรื่องอาหารการกินและการออกกำลังกายการพักผ่อน

ที่ผ่านมาเสียค่าเทรนเนอร์เสียค่าครูเสียค่าอะไรตั้งแต่
เนี่ยค่ะเอามามอบเป็นวิทยาธารให้ทั้งหมด
ว่าถ้าจะทำถ้าคุณจะมาทางนี้
คุณอยากสุขภาพดีคุณอยากหุ่นแซ่บสักครั้งในชีวิตเนี่ย
มันทำกันได้หุ่นมันปั้นกันได้
มันอยู่ที่วิธีทำและใจของคุณ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้มาอัปเดตเรื่องหัวใจ
ด้วยว่าไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องความรัก
เนื่องจากว่าทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องงานมากกว่า
ซึ่งก็ยอมรับค่ะว่ามีหนุ่มที่พูดคุยอยู่บ้าง
แต่ยังไม่พร้อมคิดจริงจังถึงขั้นเปิดตัว
หากเจอคนที่ใช่เจ้าตัวสัญญาว่า
จะรีบมาบอกไม่ต้องรอให้ถามกันเลยค่ะ
มันเรื่องนี้ค่ะมันยังไม่มีอะค่ะ
คือเข้าใจว่าทุกคนก็อยากรู้เรื่องแบบเรื่องแฟน
ดิฉันยังอยากรู้เลยค่ะว่าผัวดิฉันเป็นใครอะคะคุณ
มันก็คุยไงคุยแต่ยังไม่ได้ทำอะไรกัน
มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้เลื่อนขั้นหรือเรื่องอะไรอย่างนี้
อย่างช่วงนี้เป็นช่วงของการแบบ เจ็ดอย่างอะ

มันจึงเป็นช่วงของการยุแบบวุ่นวายยุ่งมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ฝรั่งนี่ฝรั่งอีกแล้วไม่มี
ฝรั่งเก่าแล้วเออเออไม่มี
เราว่าเรื่องพวกนี้เวลามันจะบอกเอง

ฉันอยากจะบอกพวกเธอมากนี่ฉันจะมีผัวแล้ว

อันตันใจฉันอยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
ฉันจะแต่งงานแล้วนะฉันก็คงบอกอะนึกออกป่ะ